ช่วงที่ผ่านมาในพื้นที่ภาคเหนือ
โดยเฉพาะเชียงใหม่ก็มีฝนตกลงมาอย่างหนัก

แล้วก็มีชาวบ้านสามคนนะครับ
เขามีการเข็นรถมอเตอร์ไซค์ผ่านลำน้ำแม่แตง

แต่ว่าถูกน้ำนั้นซัด

ล่าสุดไปพบศพทั้งสามคนแล้วครับ
จากกรณีที่ชาวบ้านไปพบศพชาย
เสียชีวิตลอยอืดอยู่ที่บริเวณลำน้ำ

ซึ่งศพดังกล่าวนั้นเป็นศพของ

น้ำป่าพัดแล้วก็สูญหายไป

จากพื้นที่เกิดเหตุพร้อมกับค้นหามร่าง
สูญหายอีกสองคนจนช่วงบ่าย

นางสาวพัทราลดา

มีฝนตกหนักมากเลยในพื้นที่

ให้นักท่องเที่ยวหยุดล่องแก่งก่อน

อะไรเหม็นเน่าโชยมา
สุดท้ายไม่ได้เป็นซากสัตว์ครับเป็นซากศพของคน
สภาพนั้นบวมอืดแล้วไม่ได้ใส่เสื้อผ้าลอยไปติดอยู่กับต้นไม้
ก่อนจะเรียกเจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบ
ทีนี้พ่อแม่ของนายสานิโทซึ่งเป็นหนึ่งในผู้เสียชีวิต
ก็ได้มีการพูดสื่อสารผ่านทางด้านของนายสุประชัยแก้วสะอาด
ซึ่งเป็นผู้จัดการรีสอร์ทเพราะว่าพ่อแม่เขาพูดภาษาท้องถิ่น
เพราะว่าทั้งคู่นั้นไม่สามารถจะพูดภาษาไทยได้
เป็นคนต่างด้าวแล้วก็ไปทำงานในปางช้าง
บอกว่าลูกชายเนี่ยเพิ่งจะมาเยี่ยมตัวเองเป็นครั้งแรก

ลูกชายปกติตอนเย็นก็จะมาหาที่ทำงาน
แต่ว่าวันเกิดเหตุลูกชายหายไป
มาหรือไม่มาหรือยังไงก็ไม่ทราบเหมือนกัน

ตลอดเวลาที่อยู่ที่นี่ลูกชายไม่เคยมีปัญหากับใคร
ก็เลยคิดว่าสาเหตุน่าจะเกิดจากน้ำป่าพัดเอาลูกชายกับเพื่อนไป

ช่วงช่วงนั้นมีน้ำน้ำขึ้นครับน้ำมันกว้างถ้าเกิดเดินไปตรงกลางแล้วเนี่ย
ถ้าคนว่ายน้ำไม่เป็นก็อันตรายอยู่

ก็ถามว่าเคยมีเรื่องอะไรกับใครไหมเขาบอกไม่มี

ตอนเย็นเย็นเขาจะมามาเยี่ยมพ่อเขาแล้วเสร็จแล้วก็

พ่อเขาก็ไปแจ้งผู้ใหญ่บ้าน

ขณะที่เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐาน

เป็นศพของนายสานิทโทอายุสิบเจ็ดปีเป็นเชื้อชาติกะเหลี่ยงสัญชาติพม่า
จะมาอยู่กับทางด้านของนายโซวินแล้วก็นางฉวยก็คือพ่อกับแม่นะครับ
ทำงานที่ปางช้างได้เพียงหนึ่งเดือนก่อนจะหายตัวไปตั้งแต่ยี่สิบสามสิงหาคม
ส่วนอีกสองศพที่เจอยังไม่สามารถพิสูจน์อัตลักษณ์ได้ว่าเป็นใครชื่ออะไร
ซึ่งหากทราบแล้วก็จะส่งศพให้กับญาตินำไปประกอบพิธีต่อไป